ไปดูเรื่องของกระแสดราม่า
เรื่องของเสียงกันหน่อยดีกว่าค่ะเราเล่าให้ฟังไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
คือกรณีเรื่องที่วัดเปิดเสียงธรรมะยามเช้าผ่านเครื่องขยายเสียงดัง
แล้วทีนี้หอพักที่อยู่ใกล้เขาบอกว่าเขาเดือดร้อน
เพราะว่าคนที่มาเช่าอยู่ที่หอพักเขารำคาญ
แล้วเจ้าอาวาสนี่ก็เลยติดป้ายประกาศ
จากกรณีนี้มันเป็นข่าวออกมาไง
ว่าเจ้าของหอพักที่อยู่ติดกับวัดบ้านด่านที่บุรีรัมย์เนี่ย
โทรไปร้องเรียนกับเจ้าอาวาสบอกว่าให้เจ้าอาวาสช่วย
ช่วยปิดการเปิดรายการ
ปิดการเปิดรายการธรรมะ
ผ่านเครื่องขยายเสียงหน่อยได้ไหม
เพราะว่าเสียงมันดังรบกวน
แล้วคนที่เขามาเช่าอยู่อาศัยเนี่ยก็เกิดความรำคาญ
ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้จังหวัดก็มอบหมาย
ให้รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด
นายอำเภอบ้านด่านผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนา
แล้วก็รองนายกเทศมนตรีบ้านด่าน
ผู้นำชุมชนกรรมการวัดเจ้าอาวาส

มาเลยมาให้หมดประชุมหารือกันเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ไม่พบผู้ร้องเรียนคือไม่ปรากฏตัวผู้ร้องเรียน
มีแค่การนำข้อความไปโพสต์ในโลกโซเชียล
แล้วเขาก็แชร์ต่อกันเท่านั้นเอง
นี่ดูบรรยากาศเมื่อวานสิคะคนก็มาร่วมประชุมกันเยอะเลย
แล้วทีมข่าวของเราก็ไปสอบถาม
ญาติผู้ดูแลหอพักที่ถูกกล่าวอ้าง
เขาก็ปฏิเสธนะว่าตัวเขาไม่ได้ร้องเรียน
เรื่องนี้ค่ะพระครูศรีปัญญาวิกรม
เจ้าอาวาสวัดบ้านด่านก็ชี้แจง
บอกว่าเจ้าของหอพระไม่ได้โทรศัพท์มาข่มขู่อัตมานะ

ใช่แต่ก็ยอมรับว่ามีคำสั่ง
ให้พระลูกวัดที่ดูแลเครื่องเสียงเนี่ย
ปิดรายการธรรมะตอนเช้าจริง

ไม่มีใครมาสั่ง คนที่สั่งคืออาตมานะ

คืออาตมาพระครูศรีปัญญาวิกรม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้สองสามวันก็มี
มีข้อความส่งเข้ามาโทรศัพท์อาตมา
โทรศัพท์อาตมาเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์อาตมานี่ติดไว้ที่หน้า ป้ายหน้าศาลา เขาก็ส่งข้อความเข้ามา
บอกว่าเปิดธรรมะเปิดอย่างนี้ตอนเช้ารบกวนชาวบ้าน อาตมาก็นิ่งเงียบ
นิ่งเงียบมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันอาตมาก็ไม่เคยพูด แต่ก็ได้ฟังอยู่เรื่อยๆว่ามันมี
คืออันนี้เป็นเรื่องปกตินะ อาตมาก็คิดว่าเป็นความจริงที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้
ก็คือมันก็มีทั้งคนที่ชอบใจและไม่ชอบใจ บางทีเขาอยากจะนอน
คนเราบางทีนอนตอนนอนเวลานอนไม่เหมือนกันบางคนนอนตอนห้าทุ่มหกทุ่มก็มี
บางคนนอนตีสองตีสามก็มี เราก็ไม่รู้ว่าไอ้เสียงที่เราเปิดเนี่ยมันไปกวนใครบ้างนะ
เจ้าอาวาสท่านก็เป็นคนโพสต์เองเหมือนกันนะ
ท่านบอกว่าขอพูดสั้นในนามวัดและในฐานะเจ้าอาวาสเพราะปกติเป็นคนพูดไม่มาก
ไม่มีใครโทรมาขู่หรือสั่งให้ปิดรายการธรรมะ

ไม่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน

โดยที่มาของความประสงค์มีเหตุปัจจัยหลายประการเช่น
ความเหมาะของรายการธรรมะในสถานีวิทยุ
ปัญหาจากเครื่องเสียงที่ใช้มาเป็นระยะเวลานาน สิบสอง ปีแล้ว

ช่องทางในการเสพธรรมะมีมากแล้วตอนนี้
ทุกคนมีสิทธิ์เลือกเสพตามอัธยาศัยกันอยู่แล้ว
และ สี่ คนเราควรเคารพสิทธิขั้นพื้นฐานของกันและกัน

ก็ใช่ว่าจะมีคนเห็นด้วยทั้งหมด

มีการใช้หอกระจายข่าวตำหนิชาวบ้านที่ไม่เห็นด้วยกับการ
เปิดรายการธรรมะของพระที่ทำหน้าที่เปิดโดยภาระการ
ใครอยากทราบเหตุผลที่ยาวและละเอียดกว่านี้
มาที่กุฏิเดี๋ยวอาตมาจะแจกแจงให้ฟัง
ท้ายสุดบอกว่าฝากนิดนึงฝากเจริญสติและเจริญปัญญาให้มาก
อย่าไหลตามอารมณ์กระแสยิ่งการโพสต์ด่าตำหนิคนอื่น
ที่ไม่รู้ความจริงรายละเอียดมันบ่งบอกถึงวุฒิภาวะของผู้โพสต์ด้วย

ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องนี้หลังจากที่เมื่อวานมีการประชุม
มีการหารือกันเนี่ยนะคะทางด้านในอำเภอบ้านด่าน
นายอดีศรวิทูลศิลป์ก็บอกว่า
หลังจากหารือหาทางออกร่วมกันแล้วได้ข้อสรุปมานะ
ว่าทางวัดจะเปิดรายการธรรมะผ่านเครื่องขยายเสียง
เฉพาะวันพระ แล้วช่วงเวลาที่เปิดเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็คือตีห้าถึงตีห้าครึ่งเท่านั้น
ซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีวันพระประมาณเดือนหนึ่งก็สามวัน
หรือว่าสี่วันนะคะส่วนเรื่องของกิจกรรมอื่น
ก็ดำเนินการไปได้ตามปกติเพราะว่าจะใช้เพียงเครื่องเสียง
ภายในวัดธรรมดาไม่ได้ไปเปิดผ่านหอกระจายข่าว
พอได้ข้อสรุปแบบนี้ก็เป็นที่พอใจของทุกฝ่ายนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความแสดงความคิดเห็นมาว่า
ทำไมเดี๋ยวนี้ธรรมะกลายเป็นเสียงที่น่ารำคาญไปแล้ว
หรือถึงออกมาร้องเรียนกันแบบนี้มีข่าวแบบนี้นะคะ